อยู่ไม่ไกลจากรถคันนี้ แต่พอตอนเช้า จะมาเอารถสภาพรถเป็นแบบนี้ค่ะ ถูกคนร้ายทุบกระจกหน้ารถ แล้วก็เอาเงิน สี่ร้อย บาทที่เขาจะเอาไว้ทอนผู้โดยสารเนี่ยเอาไปหมดเลยนะคะ

รีบเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะคะ
อยู่ริมถนนเรียบทางรถไฟเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช
ผู้เสียหายชื่อว่านายสุริยันสุขมีอายุสี่สิบสองปีค่ะ
พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจรถสองแถวคันนี้นะคะสีน้ำเงิน

จากการตรวจสอบกระจกด้านหน้าถูกทุบด้วยของแข็งร้าวแตกไปทั้งบาน
บริเวณด้านหน้าคนขับกระจกถูกทุบจนทะลุเป็นรูขนาดใหญ่
มีเศษกระจกแตกกระจาย
และบริเวณที่จับเปิดประตูด้านคนขับมีรอยถูกงัดพังเสียหายด้วย
แต่ว่าที่พื้นด้านข้างรถไปพบหลักฐานสำคัญค่ะ
เป็นอิดบล็อกแตกอยู่เลยหักไปเลยสองก้อน
และมีคราบเลือดติดอยู่ที่กระจกแล้วก็ที่พื้น
นายสุริยันเจ้าของรถเล่าว่าปกติขับรถสองแถวรับส่งผู้โดยสารเป็นสายหัวถนนสนามกีฬา
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนขับรถมาจอดไว้ที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ล็อกรถไว้เป็นอย่างดี
แล้วก็นอนเดินไปนอนค้างบ้านบ้านญาติอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
กระทั่งตอนเช้าญาตินั่นแหละเดินมาบอกว่ารถ
ล้วงเข้าไปขโมยเงินแล้วหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่จะได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บลายนิ้วมือแฝง
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้เคียงเพื่อหาเบาะแสคนร้ายต่อไปค่ะ